ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับในโลกโซเชียลกำลังพูดถึงกันอย่างมากนะครับ
เราสูญเสียบุคลากรแพทย์อีกหนึ่งท่าน
กรณีของหมอมีนครับเพิ่งจะลงเวรแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ผู้ที่เปิดเผยเรื่องนี้ก็คือเลขาธิการแพทยสภานะครับ

พลอากาศโทนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญครับ
เป็นเลขาธิการแพทยศภาโพสต์ข้อความนี้เอาไว้
ไว้อาลัยต่อการจากไปของหมอมีนคือแพทย์หญิง ยานิสา
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน สี่ คันนะครับคุณผู้ชมน้องชมพู่
มีทั้งกระบะเก๋งและมอเตอร์ไซค์
ในโพสต์เนี่ยบอกว่าอาลัยน้องหมอมีน อินเทิร์นหนึ่ง
ก็คือหมอเพิ่งจะจบใหม่เลยครับแล้วเพิ่งมาทำงานได้ประมาณยี่สิบสามวัน
แล้วน้องก็ด่วนจากไปจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอกับการจากไปของน้องหมอมีน

เพิ่งเริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งแพทย์เพิ่มภูมิทักษะ
โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนากาญจนบุรี
เมื่อต้นเดือนนี้เองนะครับหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับหมอมีนอยู่ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่ม
เพื่อชาวชนบทจังหวัดราชบุรี

หมอหนึ่งคนเนี่ยต้องทุ่มเทเวลาในการเรียนเยอะมากนะ

โดยทั่วไปคณะอื่นอาจจะเฉลี่ยประมาณสี่ปีห้าปีมีบ้าง

เรียนจบแล้วถ้าหากจะต่อเฉพาะทางก็ต้องไปเรียนเพิ่มอีก
ปริญญาอะไรอีกก็ต้องไปเรียนเพิ่มอีก
แบบนี้ครับคือเรียนสั่งสมประสบการณ์คือเรียนไม่มีวันหยุดไม่มีวันหมด
นับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีค่าของประเทศ
ส่วนสาเหตุอุบัติเหตุนั้นอยู่ระหว่างตรวจสอบ
แต่ทราบว่าจุดเกิดเหตุคือแยกมตาเขียวกาญจนบุรี
และแยกนั้นเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
อยากให้ผู้เชี่ยวชาญและเกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอย
ทางแพทยสภาจะประสานขอข้อมูล
เพื่อเป็นแนวทางช่วยป้องกันในอนาคตต่อไปด้วย
และเรื่องนี้ครับในวงการแพทย์พูดถึงเยอะมาก
เพจ เฟซบุ๊ก อื่นๆต่างก็ระบุ

หลายครั้งที่บุคลากรการแพทย์อาจจะร่างกายไม่ไหว
พอเรียนหนักบางทีก็ต้องเข้าเวร

ร่างกายเริ่มอ่อนล้าลงเวรมา

ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือไม่อย่างไร
กันไว้เยอะมากเหมือนกันนะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เดินทางไปที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามเป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ
คุณหมอมีนครับคุณพ่อของน้องบอกว่าทราบเรื่องจากเพื่อนของลูก
ส่งไลน์มาบอกข่าวร้ายตอนแรกก็คิดแค่ว่าอาจจะกระดูกหัก
คงไม่ถึงขั้นสาหัสละมั้ง แต่เหตุการณ์นี้มันช็อกมากนะครับ
ยอมรับว่าเสียใจมากมีลูกสาวเพียงคนเดียวที่ผ่านมาลูกสาวคนนี้เป็นลูกสาว
ที่สร้างแต่ความภาคภูมิใจให้กับคนเป็นพ่อและคนเป็นแม่
ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเขามีความฝันว่าอยากจะเป็นหมอ
ที่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น แล้ววันเกิดเหตุลูกส่งไลน์มาถามถึงพื้นที่ตั้ง
ของโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่ลูกเนี่ยจะไปประจำ
ก็ไม่รู้ว่าจะขับรถไปดูพื้นที่เองหรือเปล่าปกติแล้วจะให้พ่อขับรถให้
พอลงเวรสี่โมงเย็นก็เดินทางไปเองไม่ได้บอกให้ที่บ้านรู้นะครับ
ก็แค่ถามว่าเออตรงนี้มันอยู่ตรงไหน เขาอะอาจจะอยากจะไปดูพื้นที่
ก่อนไปได้ไปเตรียมตัว ก็เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ ตอนนี้ก็ทางคณะแพทย์ก็ระดม ค่ะ
ความช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วครับ
น้องไม่เคยทำให้พ่อแม่ผิดหวังเลยตลอดเวลา

น้องก็คือตั้งใจที่จะเรียนตั้งใจที่จะทำงานมาโดยตลอด
โดยที่พ่อกับแม่เองไม่เคยบังคับน้องเลย
ด้วยระยะทางไปก็ไม่คิดว่าเขาจะขับรถไปครับ

ที่ที่ตรงไหนครับที่หมอเหลือไว้
ทั้งหนองปลือครับก็เห็นดูว่าอยู่
ก็จะมีโรงพยาบาล ที่หนองปลือครับ

ปกติแล้วไปไหนเนี่ยก็คือจะบางที
ก็จะให้พ่อขับรถไปให้นะครับ ก็ระยะเวลา หก ปีก็ขับรถรับส่งกันมาตลอดนะ นอกจากนี้นะครับ
ทางคุณพ่อก็บอกว่าอยากให้ทางคณะคุณครูอาจารย์ผู้บริหารเนี่ยมาช่วยดูหน่อยว่าเกี่ยวกับการเข้าเวรของแพทย์บางทีร่างกายอาจจะ เกินรับไหวหรือเปล่า ค่ะ
พิธีสวดพระอภิษฐรรมจะมีถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน
และมีพิธีเผาศพ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้แสดงความเสียใจด้วยนะครับ